คุณผู้ชมใครที่ชอบชอบที่จะได้ลุ้นโชคมาทางนี้

วันนี้จะเป็นของใครไปติดตามกันที่สตูดิโอแจกโชค

นี่คือโฉมหน้าของคนดวงดี ยินดีกับเศรษฐีรวยล้านคนใหม่ด้วยนะ

ที่ได้รางวัลเป็นทองหนึ่งล้านบาทครับ
อย่างแรกก็คือผมก็ต้องใช้หนี้ให้ครอบครัวก่อนครับผม

การศึกษาให้ลูกแล้วก็ทำธุรกิจเล็กสักธุรกิจหนึ่ง
หากคุณอยากกลายเป็นเศรษฐีรวยล้านแบบนี้

เพราะร้านต่อไปเศรษฐีคนใหม่อาจเป็นคุณ
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง เปิดตัวยิ่งใหญ่ทุกวัน
ถูกต้องเพราะเราก็ก้าว
สู่เดือนกรกฎาคมมาสักพักแล้ว

กะว่าจะทำอะไรกันต่อไปดี
ก็กะว่าจะจัดรายการดี

ตอนเก้าโมงครึ่งในรายการตลอดข่าวทุกวันไงคะ

กะรักกะเธออะคิอะคิอะคิอะคิ

กะแล้วว่าไม่หาแล้วก็ต้องเล่น

แล้วก็กะแล้วด้วย ว่า
ว่ามันจะต้องให้เรามาตายหน้าจอแบบนี้
ขอบคุณคนคนเขียนบทมากเลย
กาลกดากาตายกันเถอะ
เฮ้ยแต่คุณเล่นอย่างนี้คุณผู้ชมชอบนะ

นี่มีคนดวงดีโชคดีแน่นอนนะคะ

ผู้โชคดีจะเป็นใครอย่ารอช้า

พร้อมกันแล้วนะคะเราก็โกยเลย โกยเลยครับ
เอา

เอา

สูงเลยสูงเลย

กันแล้วนะคะลุ้นกันเหลือเกินวันนี้

ขาสองสอง โอ้ได้แล้ว
และผู้โชคดีนั่นก็คือ

ขอแสดงความยินดี

ย้ำนะถ้าอยากจะเป็นผู้โชคดี
แบบนี้ทำให้ถูกกติกา
เขียนบีบส่งนะครับ ใช่แล้วค่ะเพราะว่าเรายังแจกอย่างต่อเนื่องนะคะ
สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ Honda New Click หนึ่งสองห้า แจก หนึ่งร้อย คันนะคะ
และมีผู้โชคดีได้รับไปกว่า เจ็ดสิบ ครัวเรือนแล้วด้วย โอ้โหแจกแบบนี้
และจะแจกต่อต่อไปให้ครบเลยนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะ
ยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากค่ะ แล้วจะทำอย่างไรไปทบทวนกติกากันอีกที
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคันนี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาวแดง
เขียนคำว่าวิตามินบีสิบสองตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์
เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคันโซคุณสอง
แล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์
เขียนด้วยลายมือเช่นกันพับใส่ฝาแล้วบีบ
ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ
หรือที่อยู่ตามที่ปรากฏส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้
ถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที